คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสายของวันอังคารที่ผ่านมา
ตามเวลาท้องถิ่นในอิตาลีได้เกิดเหตุสะพานมอเตอร์เวย์
ในเมืองเจนัวพังถล่มลงมานะครับ
ส่งผลให้รถยนต์หลายสิบคันร่วงลงจากสะพาน
ที่มีความสูงราวสี่สิบห้าเมตร
อดผู้เสียชีวิตอย่างน้อยณขณะนี้สามสิบเก้าศพนะครับ
แต่ว่ายังคงค้นหาผู้ที่คาดว่าจะรอดชีวิตกันอยู่นะครับ
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพความพยายามของเจ้าหน้าที่กู้ภัยอิตาลี
กว่า สองร้อยห้าสิบ คนที่กำลังช่วยกันดึงร่าง
ของผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ภายในซากรถยนต์คันหนึ่ง
หลังจากที่สะพานแห่งนี้ได้พังถล่มลงมาทับเขตชุมชนและรางรถไฟที่อยู่ด้านล่าง
ทำให้รถยนต์ที่กำลังวิ่งอยู่บนสะพานกว่า สามสิบ คัน
ตกจากความสูงราว สี่สิบห้า เมตร
เหตุสะพานพังถล่มเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันอังคารที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น
หนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ขณะเกิดเหตุ
กำลังจอดรถอยู่ใต้สะพานบริเวณรางรถไฟ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นฟังว่า
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนเขาแทบเรียงลำดับเหตุการณ์ไม่ถูก
รู้แค่ว่าตัวเองกระเด็นไปกระแทกกับกำแพงไกลกว่าสิบเมตร
และได้รับบาดเจ็บที่บริเวณหัวไหล่และสะโพก
รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือ
จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงทำงานอย่างเต็มที่
ด้วยความหวังว่าจะพบผู้รอดชีวิตที่คาดว่าอาจติดอยู่ภายในซากคอนกรีตของสะพาน
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้มีการใช้สุนัขกู้ภัยเข้าร่วมภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิต
อีกทั้งยังได้มีการอพยพประชาชนกว่า สี่ร้อย คนที่อาศัยอยู่ในเขตชุมชนวอลเตอร์ฟิลเลก
ในเขตแซมปีเอดาเรบริเวณที่เกิดเหตุออกมาจากพื้นที่เสี่ยงอันตราย
เนื่องจากเกรงว่าส่วนอื่นของสะพานอาจพังถล่มลงมาอีก
และถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีรายงานว่าสะพานดังกล่าวได้พังถล่มลงมา
อิทธิพลของพายุฝนที่ตกลงมาอย่างกระทันหัน
แต่ทางการอิตาลีก็ยังไม่ได้มีการสรุปสาเหตุที่ชัดเจน

ขณะเดียวกันก็เกิดการตั้งคำถามตามมาเกี่ยวกับโครงสร้างสะพานว่ามีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด
หลังมีรายงานว่าสะพานแห่งนี้มีปัญหาด้านโครงสร้าง
ทำให้ต้องมีการบูรณะซ่อมแซมครั้งใหญ่เมื่อสองปีก่อน
สร้างมาตั้งแต่เมื่อเกือบ หกสิบ ปีที่แล้ว
ถือเป็นสะพานที่มีความสำคัญทั้งในแง่การขนส่งสินค้าและการคมนาคมและ
สำหรับนักท่องเที่ยวจากอิตาลี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน